เหตุการณ์นี้ก็อันตรายครับ และชาวบ้านหวาดผวาด้วยนะครับ กลุ่มวัยรุ่นครับ ยกพวก ไล่ยิง ไล่ปาระเบิดใส่กัน ไปดูภาพเหตุการณ์จากวงจรปิดครับ
นี่ฮะหลักฐานชัดเจนครับ กล้องวงจรปิดบริเวณร้านค้าด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ครับในเขตเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราจับภาพวินาทีช่วงเวลาประมาณสักตีหนึ่งกว่าๆนะฮะวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถ้าดูจากเวลาในวงจรปิดเนี่ยนะฮะ สิบเจ็ด เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาหน้ามหาวิทยาลัยและจู่ๆครับมี

แล้วก็มันตีหนึ่งกว่าแล้วอะครับ แล้วตัวเขาเองเนี่ยอยู่กับเมียแล้วก็ลูกสาว ลูกสาวยังเล็กอยู่เลยสิบขวบเองครับ
และใกล้กันมีบ้านพ่อบ้านแม่ด้วยนะฮะก็คือเป็นบ้านของผู้เท่าผู้แก่
คือเขาก็อยู่แถวนี้ใช้ชีวิตอยู่แถวนี้แบบนี้ก็น่ากังวลไง
อยู่หน้ามหาวิทยาลัยเป็นย่านชุมชนแล้วมาไล่ตีไล่ยิงปลาระเบิดกันดังโป้งป้างโป้งป้าง
ตอนแรกคิดว่าอ๋อวัยรุ่นเข้ามาทะเลาะกันไม่กี่คนละมั้งแต่พอไปเปิดวงจรปิดดูย้อนหลังตกใจครับ
โอ้โหมากันเยอะมากหวาดภาวะไปหมดกลัวไปหมดแล้วตอนนี้
ถ้าต้องอยู่ที่บ้านแถวนี้ต่อไปเนี่ยแล้วถ้าเขายกพวกมากันอีกจะยังไงต่อแล้วเนี่ย
ตัดสินใจครับแจ้งความที่สภ.เมืองฉะเชิงเทราอยากจะให้ตำรวจเนี่ย
จับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว ตัดภาพไปช่วงค่ำเมื่อวานครับ ค่ะ
นายจตุรนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับพร้อมกับกลุ่มเพื่อนอีก สิบสี่ คน
บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไปแจ้งความเช่นเดียวกันที่สภ.เมืองฉะเชิงเทรา
เมื่อกี้นี้คือชาวบ้านแถวนั้นที่เขาเดือดร้อน ส่วนนี้คือกลุ่มคนเจ็บครับที่ไปแจ้งความเพิ่ม ใช่
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ไปถ่ายรูปบริเวณเขื่อนริมน้ำ
หน้าโรงพยาบาลพุทธโสธรและกำลังจะกลับบ้าน ช่วงดึกๆนั่นแหละฮะ ช่วงตีหนึ่งตีสองเนี่ยนะ
ไม่รู้ว่าทำไมต้องไปช่วงเวลานั้นนะหรือว่ามันเงียบสงบดีบรรยากาศอาจจะได้
ถ่ายรูปต้องเปิดแฟลตนะคุณถ้าไปดึกขนาดเนี้ย นั่นแหละฮะเขาบอกว่าไปถ่ายรูปกันกำลัง
อิ่มเอมกับบรรยากาศแล้วบังเอิญขากลับมาเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เข้าใจผิด
คิดว่าพวกเขาเนี่ยไปยิงร้านขายน้ำกระท่อมของน้องชายผู้ก่อเหตุก่อนหน้านั้น
ก็เลยยกพวกมาเอาคืนมาแก้แค้นรุมทำร้ายทั้งที่พวกผมไม่ได้รู้จักมาก่อน
ไม่ได้ทำร้ายเขาก่อนเลยสักนิดเดียวคนเจ็บอ้างแบบนี้นะครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
และจะไปไล่ตรวจสอบภาพวงจรปิดเพิ่มเติมครับ
แกะเส้นทางร่องรอยการก่อเหตุของกลุ่มนั้น
และเขาหลบหนีไปทางไหนอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
มั่นใจว่าอีกไม่นานจับได้ยกกวนยกแก๊งอย่างแน่นอนครับ
อ่านข่าวกี่ทีกี่ทีก็ไม่รู้จักกันมาก่อน
แต่ต้องสืบให้ดีสุดท้ายแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงกันแน่นะคะ